ทีมข่าวของเราก็ยังอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าพอเห็นกล้องวงจรปิดจากภายในร้าน
การที่จะระมัดระวังตัวเองเนี่ย ท่านผู้ชมดูดูคลิปเลยนะฮะเป็นร้านมินิมาร์ทแห่งหนึ่งที่สุราษฎร์ธานี หญิงสาวคนนี้เสื้อสีเหลืองเนี่ย ใช่
เธอเป็นพนักงานของร้านเธอก็นั่งอยู่ในร้านนะฮะ
ลักษณะก็เหมือนกับอยู่ที่เคาน์เตอร์ข้างนอกเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่ง
จอดจักรยานยนต์อยู่ริมถนนข้างหน้านะจักรยานยนต์เนี่ยจอดอยู่
ยังติดเครื่องไว้เลย แล้วผู้ชายคนนี้ เดิน เนี่ยอยู่ข้างนอกเนี่ย
ซุ่มซุ่มซุ่มอยู่เนี่ยเดี๋ยวอีกสักแป๊บนึง เขาจะเปิดประตูนะฮะ
แล้วสิ่งที่เขาเปิดประตูเข้ามาแล้วเขาก็นี่ฮะ
พนักงานร้านเขาก็เห็นแล้วแหละว่าจะมีคนเข้ามา
คือเขาบอกประมาณว่าเอาพูดตามที่ที่เขาบอกนะ

แล้วปิดประตูร้านแล้วล็อกเลยค่ะ ถูกต้อง

ก็เหมือนกับออกไปแล้วนะพอได้ยินว่าตำรวจจะมาแล้วนะ
แต่ยังไม่ไปเสียทีเดียวเห็นไหมฮะ
แต่ในมือผู้หญิงเขาถือโทรศัพท์อยู่นะคะเขาโทรไปบอกแฟนนุ่มเขาด้วย
โทรไปบอกแฟนแล้ว ผู้ชายในภาพแล้วฮะที่เป็นลักษณะชายหื่นโรคจิตเนี่ยฮะ
เข้ามาทำร้ายผู้หญิงคนนี้นะครับก็ผมก็ทรงสกินเฮดหน่อยหน่อย
ลักษณะไม่สั้นไม่ยาวนะครับสวมเสื้อยืดสีกรมท่าแขนยาว
ลายขวางกางเกงน้ำตาลสามส่วนเนี่ยตามภาพวงจรปิดเนี่ยชัดเจนหมดนะครับ
มาถึงก็ตามภาพเลยนะฮะท่านผู้ชมครับคือพนักงานเองก็พยายามเอาตัวรอดนะฮะ
หลายอย่างบอกตำรวจมาก็แล้วพ่อมาก็แล้วเนี่ยฮะสุดท้ายก็เป็นไปตามภาพนะครับ
คนร้ายเนี่ยหนีไปได้นะครับก็ขี่จักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านนี่แหละ
หนีไปนะครับตอนนี้กำลังไล่ตามอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
ล่าสุดช่วงสายวันนี้ครับสภ.พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ลงพื้นที่มาแล้วนะครับไปดูที่เกิดเหตุ
แล้วก็เชิญผู้เสียหายเนี่ยมาให้ข้อมูล
สรุปแล้วเนี่ยมีหญิงสาวผู้เสียหายสองคนนะฮะ ค่ะ
ไม่ได้มีคนเดียวนะครับนี่คือร้านมินิมาตรที่เกิดเหตุนะ
ผู้หญิงที่อยู่ในร้านมินิมาตรที่เป็นพนักงานของร้านเนี่ย
สมมุติว่าชื่อนางสาวปานก็แล้วกันอายุสิบเก้าปีเนี่ย
น้องปานเสื้อสีเหลืองเนี่ยแต่ที่มาให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่
เพราะเจอไอ้ชายโรคจิตชายหื่นคนนี้เนี่ยอนาจารย์เหมือนกันเนี่ย
อายุสามสิบเอ็ดชื่อน้อง สมมุติว่าชื่อคุณน้องอายุสามสิบเอ็ด
เป็นผู้เสียหายสองคนนะครับถูกผู้ชายคนนี้ฮะในภาพคนนี้ครับ
ที่เข้าไปอนาจารย์นะแต่ว่าลักษณะจะแตกต่างกัน
บอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณทุ่มกว่าทุ่มยี่สิบ
กำลังจะปิดร้านแล้วผู้ชายคนนี้ตามปรากฏในคลิปวงจรปิดเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์มาจอดอยู่หน้าร้านค่ะแล้วเดินวนเวียนวนเวียน
อยู่ที่ประตูหน้าร้านสองสามรอบตอนนั้นเริ่มผิดสังเกต

เพราะว่าแฟนนุ่มเนี่ยพักอยู่ใกล้ร้าน
ผู้ชายคนนี้เปิดประตูเข้ามา
เอามือจับที่อวัยวเพศ
แล้วก็บอกว่าผมขอช่วยตัวเองแป๊บเดียวได้ไหม

บอกเดี๋ยวพ่อมาแล้วนะพ่อเป็นตำรวจกำลังจะมา
คนร้ายตกใจทำท่าเหมือนแบบออกไปหน่อยนึง

เมื่อวานนี้ช่วงค่ำขี่จักรยานยนต์อยู่
แล้วตอนนั้นจอดรอสัญญาณไฟอยู่ที่แยกตัดใหม่
ใกล้สนามบินสุราชธานี

ท่านผู้ชมคุณเขมสอน ขี่จักรยานยนต์มา ค่ะ
เป็นจักรยานยนต์แบบผู้หญิงสีเทา
ประกบที่จักรยานยนต์ของน้องของคุณน้อง
แล้วทำยังไงรู้ไหม เอามือมาจับก้น
เอามือมาจับก้นนะพอจับก้นเสร็จ
ขี่รถหนีมุ่งหน้าไปทางแยกกองบินเจ็ด
แล้วก็ผ่านไปหน้าป้อมยามของกองบินเจ็ด
เธอบอกว่าเธอสังเกตและผู้ชายคนนี้เนี่ย
ใช้มือจับก้นของเธอเนี่ยตอนที่ติดไฟแดงเนี่ย
ไปจอดรถรออยู่ริมถนน ค่ะ
ทำท่าเหมือนกับขี่นำหน้าเธอไปแล้ว

แต่ความจริงไปจอดรถรออยู่ริมถนน
เธอก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้จะทำยังไง
เธอก็กลัวด้วยก็เลยขี่รถเนี่ยไปยังแยกในพันธุ์

แยกนายพันธุ์คือร้านแถวร้านมินิมาตรเนี่ย
เธอก็ไปหาคนก่อนนะฮะจะได้ปลอดภัย
รู้อีกทีนึงก็คือเอ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นที่ร้านมินิมาตร
ซึ่งห่างจากจุดที่เธอเนี่ยไปจอดรถ
เพื่อจะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยสักห้าสิบเมตร
เพราะฉะนั้นมันคือคนเดียวกัน

แล้วไปจอดริมถนนเนี่ยก็คือเข้ามาในร้านนี้
นี่ฮะหญิงสาวสองคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งทั้งสองคนบอกว่าโอ้โห
คือตำรวจต้องรีบจับให้หน่อยเถอะ
โม่งชาวบ้านเขาหวั่นกลัวกันเหลือเกิน
น้องผู้เสียหายบอกว่าเตรียมจะปิดร้านอยู่แล้ว
ผู้ชายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าร้าน
เดินวนไปวนมาวนไปวนมา
แต่น้องเขาสังเกตแล้วนะคะแล้วเขาเห็นท่าไม่ดี
เขาโทรหาแฟนตั้งแต่เห็นคนร้ายอยู่หน้าร้านแล้วนะ
แฟนเนี่ยบ้านอยู่ใกล้กับร้าน
สักพักคนร้ายก็เปิดประตูเข้ามา
แล้วก็มีพฤติกรรมอย่างที่เห็นในคลิปไปเมื่อสักครู่
เจ้าของร้านบอกว่าช่วงก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ต้องถือว่าน้องผู้เสียหายมีสตินะ
ที่สังเกตลักษณะของคนร้ายตั้งแต่อยู่นอกร้าน
แล้วก็รีบโทรศัพท์ให้แฟนนุ่มมาช่วย
เพราะช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงเวลาที่กำลังจะปิดร้าน
ก็ไม่ค่อยมีคนมาซื้อของเท่าไหร่หรอกค่ะ
คนร้ายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
เพราะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะคะ
น้องเขาก็ไม่ตกใจก็ดูมีสติดีนะครับ
คือโชคดีที่น้องเขามีสติอ่า

แล้วแฟนเขาก็มาทันช่วงเวลาด้วย

ไม่น่าจะคนในนี้เพราะว่าถ้าคนในนี้ก็

ติดกล้องวงจรหน้าร้านเพิ่ม
ครับผมแล้วก็จะติดสัญญาณกระดิ่ง

ฉุกเฉินจริงก็ให้พนักงานกดกระดิ่ง
ตำรวจสภ.พุนพินอยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนนะคะ

ใกล้กับที่เกิดเหตุนี่แหละทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุนะ
เห็นคนร้ายวนเวียนอยู่แถวนั้นตำรวจบอกว่าไม่นานค่ะ
ได้ตัวคนร้ายมาดำเนินคดีแน่นอนเพิ่งพ้นโทษออกมา
เผื่อใครพบเห็นนะฮะ ว่าถ้าท่านที่อยู่แถวนั้น นะคะ
หรือว่าญาติพี่น้องของผู้ชายคนนี้เนี่ยเห็นหน้าก็รู้แน่นอน
เชื่อว่าคนแถวนั้นนั่นแหละนะครับก่อเหตุเอาไว้เมื่อคืน
เท่ากับว่าคืนนี้อีกหนึ่งคืนถ้ายังจับไม่ได้
ก็ต้องฝากพี่ตำรวจแล้วล่ะไม่งั้นชาวบ้านเนี่ยขวัญภาวะแน่นอน
นะคะแล้วก็ฝากช่วยกันแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ